เคสที่ที่ยังมีปัญหาในล็อตแรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องที่วันนี้ผมเปิดศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์เนี่ยก็จะมีคนเข้ามาติดต่อก็จะเป็นว่าเออเขาเขาได้รับค่าจ้างอยู่นะแต่ว่าเขาก็ยื่นมาอย่างเงี้ยครับพอเขายื่นมาเนี่ยมันก็จะไม่ได้นะครับเราก็จะปฏิเสธเป็นหนังสือไป เพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้เนี่ยจึงเป็นตัวเลขที่สะสมมา

ผู้ยื่นรายใหม่เข้ามาทุกวันครับวันละ หนึ่งหมื่นห้าถึงสองหมื่นคนเนี่ยมีเกือบทุกวันครับตอน นี้ตัวเลขก็เลยไปเป็นครับหนึ่งล้านห้าครับ ค่ะ ค่ะแล้วค่ะรองรองโฆษกคะเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวนะคะคือถ้าเอายื่นสะสมเนี่ยตกลงล้านห้าหรือล้านเก้านะคะ
ล้านห้าครับ อ่าล้านห้านะคะล้านห้าเท่ากับว่าณตอนนี้ เท่ากับอนุมัติจ่ายหมดแล้วใช้คำว่า อนุมัติจ่ายหมดแล้วใช่ไหมคะ ล้าน
ล้านห้าเขาพูดถึงล้านห้าเออที่ผมที่ผมนำเรียนว่าอนุมัติจ่ายเกือบหมดแล้วเนี่ยก็คือในช่วงที่เราคุยกันตอนแรกถ้าคุยกับคุณจอมขวัญเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงตัวเลข เก้าแสนเก้าหรือหนึ่งล้าน

ตรงนู้นแหละครับที่มีการยื่นล็อตแรกนะครับ เพราะฉะนั้นผมนำเรียนว่าเอ่อณวันนี้ล้านห้าเนี่ยนะครับเราสั่งจ่ายแล้วล้านสี่นะครับหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นและอยู่ระหว่างการทำงานอยู่สี่หมื่นเจ็ดเพราะฉะนั้นอยู่ระหว่างค่ะ ค่ะ
ทำงาน สี่หมื่นเจ็ดพัน เนี่ยไม่ใช่มันค้างมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับเพราะว่าทุกวันก็จะมีคนยื่นเข้ามาวันละหมื่นห้า สองหมื่นวันละหมื่นห้า
สองหมื่นอย่างเงี้ยครับ ค่ะสี่หมื่นเจ็ดนี่คือเหมือนกับเอ่อค่อยๆทยอยยื่นเข้ามาเรื่อยๆถูก
ไหมคะแต่ทีนี้ใน ค่ะ มีหมุนออกไปครับ
ท่านทีนี้ท่านรองโฆษกคะในในส่วนของที่อนุมัติแล้วล้านสี่แสนเก้าหมื่นที่ว่านี้เนี่ยที่บอกว่ามีปัญหาที่ยังไม่ได้เรื่องของสมุดบัญชีไม่ตรงชื่อคนยื่นหรือว่าเลขบัญชีผิดเนี่ยอันเนี้ยอยู่ในอยู่ในอยู่ในกลุ่มไหนคะ
เอ่ออยู่ในกลุ่มตั้งแต่แรกเลยครับอยู่ในกลุ่มตั้งแต่แรกเลยก็มีครับคุณจอมขวัญครับ ครับ กลุ่มคนที่ยังไม่ได้ลักษณะแบบนี้มีเยอะไหมคะ
เออผมว่าน่าจะสักประมาณตัวนี้เราประมาณนะครับจากตัวเลขที่มีค้างอยู่เนี่ยผมว่าน่าจะประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน คน
อ๋อค่ะ นะครับ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน คน ในขณะเดียวกันพอท่านยื่นเข้ามาเอ่อเงื่อนไขของเราที่ไม่มีหกในสิบห้าจำได้ไหมครับการจะได้รับเงินเนี่ยต้องมีหกในสิบห้าด้วยนะครับตรงนี้เราก็จะเอ่อทยอยแจ้งท่านกลับไปว่าท่านไม่มีสิทธิ์นะครับว่าท่านไม่มีสิทธิ์ในขณะเดียวกันกลุ่มที่ไม่มีหกในสิบห้าเนี่ย

จะต้องไปอยู่ในในโครงการเราไม่ทิ้งกันใช่ไหมคะ ใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับ มันมันก็ไม่ได้แล้วป่ะคะ ถูกหมายถึงว่าคือก็ก็ไปอันนู้นก็ไม่ได้แล้วป่ะคะ ไม่ได้ จากประกันสังคมใช่ครับอ๋อได้สิครับเพราะว่าเป็นโครงการใหม่นะครับสำนักงานประกันสังคมนะครับได้ทำนำเสนอโครงการขึ้นไปนะครับซึ่งเอ่อก็จะเป็นเป็นเรื่องของล็อตใหม่เป็นเงินกู้ล็อตใหม่
นะครับที่รัฐบาล นะครับ ได้นำ เพิ่งพิจารณากันเพิ่งผ่านสภามานะครับ ก็เรา ขอตรงนี้ไปครับ อ่า เข้าใจ เข้าใจค่ะ ซึ่ง ซึ่งค่ะท่านรองโฆษกซึ่งเป็นการส่งต่อรายชื่อและจำนวนคนไปที่กระทรวงการคลังเลยไม่ใช่ว่ากลุ่มนี้จะได้รับแจ้งแล้วต้องไปลงทะเบียนกันใหม่หมดอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เอ่อกลุ่มนี้กลุ่มนี้อยากจะนำเรียนนะครับเนื่องจากเพิ่งเราเพิ่งนำเสนอโครงการไปกระทรวงการคลังเองก็เอ่อส่งสัญญาณว่าเมื่อกลุ่มนี้เนี่ยเป็น
วิธีจ่ายเนี่ยเขาอาจจะเอาอาจจะเอาเงินมาให้เราให้เราเป็นผู้จ่ายให้นะครับ นี่ผม ยังไม่ขอขออนุญาตยังไม่นำเรียนชัดเจนเพราะอยู่ในระหว่างการพิจารณาของกระทรวงการคลังว่าเออตรงเนี้ยกลุ่มเงินก้อนเนี้ยในกลุ่มนี้นะครับห้าหมื่นกว่าคนเนี่ยเออเขาจะให้เราช่วยดำเนินการให้ยังไงเพราะเขาก็มองว่าคนกลุ่มเนี้ยมีเป็นยังยังเป็นคนที่อยู่ในระบบประกันสังอ๋อ ค่ะ คมนะเขาเข้าประกันสังคมมาแล้วประกันสังคมน่าจะติดต่อได้ง่ายกว่าน่าจะเออจ่ายเงินให้ได้ง่ายกว่าเขา

ในกรณีของการพิจารณาให้โควิดเป็นเหตุสุดวิสัยแล้วเป็นภาระของประกันสังคมต้องช่วยเนี่ยนะคะทีนี้มันมันจะมีคาบเกี่ยวกันระหว่างบางแห่งที่เปิดเปิดบริการได้แล้วเปิดทำงานได้แล้วซึ่งอันนี้มัน วิธีปฏิบัติเป็นยังไงคะท่านรอง ผมโอเคขอบคุณครับเรื่องนี้ขอบคุณมากๆเลยอยากจะเอ่อช่วยให้ช่วยประชาสัมพันธ์กันเยอะๆนะครับสำนักงานได้มีหนังสือไปถึงนายจ้างทุกแห่งนะครับพยายามที่จะสื่อสารนะครับทั้งทางเอ่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็เป็นหนังสือที่เป็นหนังสือ
ราชการนี่แหละมีไปถึงตัวในจ้างเลยนะครับ เมื่อรัฐผ่อนคลายแล้วให้ท่านเปิดได้นะครับเพราะฉะนั้นประกันสังคมไม่ได้หมายความว่าประกันสังคมจะหยุดจ่ายนะครับเมื่อท่านเปิดได้หากท่านเปิดถ้าท่านมีลูกจ้างร้อยคนท่านบอกท่านเปิดก่อนห้าสิบให้ท่านแจ้งประกันสังคม นะครับให้ ลูกจ้างห้าสิบคนกลับเข้าทำงานหรือยังไม่ให้ลค่ะ ค่ะอ๋อูกจ้างกลับเข้า

ประกันสังคมมาตรงนี้นะครับประกันสังคมก็จะไปจ่ายเงินต่อให้กับลูกจ้างแล้วก็จะหยุดจ่ายให้กับลูกจ้างที่กลับเข้าทำงานแล้วเพราะถือว่าเขาก็ไม่ได้ขาดรายได้แล้วเขาก็กลับเข้าไปทำงานเป็นปกติแล้วขอให้แจ้งประกันสังคมนะครับประกันสังคมจังหวัดเขตพื้นที่ที่อยู่ใกล้นะครับ ที่เป็น ที่ตั้งของสถานประกอบการครับ อืมเอ๊ะเดี๋ยว เดี๋ยวค่ะท่านท่านรองดิฉันขอทำความเข้าใจหน่อยนะคะสมมติว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการคลายล็อกดาวน์ในแต่ละระยะเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้คนที่เข้า ครับผม
ลักษณะว่า เอ่อเป็นเหตุสุดวิสัยโควิดคือเหตุสุดวิสัยแล้วเป็นหน้าที่ประกันสังคมในการจ่ายทีนี้พอเริ่มจ่ายไปแล้วเนี่ยนะคะแล้วแล้วเปิด แล้วเปิดเท่ากับว่าก็คือหยุดจ่ายณตอนนั้นที่ที่กลับมาทำงานแล้วแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่าเราเราเราต้องรอข้อมูลจากนายจ้างด้วยครับคุณจอมขวัญเหมือนกับตอนเริ่มต้นแหละครับตอนเริ่มต้นที่เราจ่ายช้าเพราะว่าเงื่อนไขของเราเราเป็นเราเป็นกฎหมายซึ่งมันบังคับไว้ว่าการจะจ่ายเนี่ย
นายจ้างต้องแจ้งด้วยนะลูกจ้างมา ขึ้นทะเบียนรอแล้วเนี่ยนายจ้างต้อง แจ้งด้วยว่าลูกจ้างคนนี้ไม่ไม่ได้จ่ายค่าจ้างนะ ค่ะ ค่ะ
ให้หยุดนะครับเนื่องจากเหตุสุดวิสัย

ตรงนี้เลยต้องขอความความร่วมมือจากนายจ้างนะครับ

เราก็จะหยุดจ่ายนะเมษาเพราะเราเชื่อท่าน
ค่ะ อ่า พฤษภาเราก็จะไม่จ่ายถูกไหมครับ เห็นไหม
คือว่าอันนี้ในในส่วนของการได้ได้รับได้รับเงินตรงนี้เนี่ยนะคะ
กรณีเหตุสุดวิสัยโควิดเนี่ยคือจ่ายตามระยะการหยุดจริง
ไม่ใช่ว่าพอได้แล้วจะต้องได้รับครบกี่งวดกี่งวดเท่าไหร่

เพราะฉะนั้นถ้านะคะอันนี้เรียนลองลองสงสัยคือถ้าสมมุติว่านายจ้างบางแห่งเนี่ยเปิดทำการแล้วนะคะ
แล้วไม่ได้จ้างเอ่อขออภัยไม่ได้แจ้งเป็นรายบุคคลกลับมาที่ประกันสังคมเป็นไปได้ว่ามัน
เรียนใช้คำง่ายแบบนี้นะคะคือเหมือนมันจะยังคงเป็นภาระของเงินประกันสังคมต่อไปถูกไหมคะ
เพื่อช่วยกันให้แจ้งประกันสังคมด้วย

แล้วก็ถึงแม้เชิญเชิญท่านค่ะ
หรือไม่ในช่วงแรกท่านแจ้งเรามาแค่หนึ่งเดือนท่านก็ต้องแจ้งต่อว่าให้หยุดต่ออีกหนึ่งเดือนนะ
หรือว่าในช่วงแรกท่านแจ้งเรามาสองเดือนหกสิบวันสิทธิ์เราให้เก้าสิบวันนะครับท่านก็แจ้งเรามาเพิ่มอีกว่าท่านไม่ท่านท่าน ยังให้หยุดต่ออีกสามสิบวันนะครับขอให้ท่านกลับอืม
ไปดูด้วยว่าท่านแจ้งเรามาเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นถ้าท่านแจ้งเรามาถึงถึงสองเดือนถึงหกสิบวันอย่างเงี้ยเราก็จะหยุดจ่ายแค่หกสิบวันแต่ถ้าเกิดท่าน แจ้งเพิ่มนะครับตอนนี้พูดพูดถึงพูดกับคุณจอมขวัญง่ายๆเลยว่าปริมาณการแจ้งเพิ่มเริ่มเริ่มเยอะขึ้นแล้ว ค่ะอืม อ๋อ

นะครับเพราะว่าเขาก็มองว่ายังยัง ยังเปิดไม่ได้
อ่าครับโรงแรมอาจจะเปิดได้บางส่วน หรือว่าทยอยเปิดนะครับห้างสรรพสินค้าอาจจะทยอยเปิด เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ว่าอะไรครับ เป็นหน้าที่ของเราครับที่เราจะจ่ายครับ ไม่ต้องกังวล ครับ ค่ะ
อย่างนี้แสดงว่าสมมติสมมตินะคะว่าถ้าเราขึงขึงเลยแล้วคือคือมันมันมีจ่ายกำหนดระยะเวลาจำนวนวันเอาไว้เนี่ยนะคะแล้วใช้ไปหมดแล้วแล้วใช้ไปหมดแล้วคือณตอนนี้ยังไม่ถึงนะคะ
แต่ถ้าใช้ไปหมดแล้วก็คือสิ้นสุดแค่ไหนก็แค่นั้นถูกไหมคะ

มีรายได้นั่นก็เข้าสู่โหมดปกติที่ท่านจะต้องหักเงินสมทบส่งประกันสังคมไหมฮะลูกจ้างเองก็จะมีเงินสะสมเข้ากองทุนสารภาพจะใช้สิทธินู้นสิทธิ์นี้ต่อของเขาไปก็จะมีเงินเข้ามาก็เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดแต่เมื่อไหร่ที่ลูกจ้างยังไม่กลับเข้ามาเราจ่ายเงินตรงนี้เรียกว่าเงินทดแทนการขาดรายได้ให้ลูกจ้างก็ลูกจ้าง
ก็ได้ใช้เงินตรงนี้นายจ้างก็ไม่ต้องนำส่งเงินทั้งส่วนของนายจ้างและลูกจ้างเลย นะครับเพราะฉะนั้น มันมีส่วนว่าเมื่อมีเมื่อมีค่าจ้างขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องส่งเพราะฉะนั้นมันมันจะไม่ทับซ้อนกันคนที่ ไม่มีค่าจ้างท่านก็ไม่ต้องส่งก็รับเงินจากผมส่วนคนที่มีค่าจ้างผมก็หยุดเอ่อให้เงินช่วยเหลือนะครับเงินทดแทนการขาดรายไค่ะ ค่ะ ค่ะ ด้ก็ไม่ให้เขาก็รับเงินจากนายจ้างอืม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

นายจ้างเอ่อยื่นปลายเปิดไปแล้วเนี่ยถึงรัฐแม้ว่าเราจะให้เปิดเนี่ยนายจ้างบอกโอ้นายจ้างบอกมาเก้าสิบวันเลย เก้าสิบวันเลยแต่เนี้ย เราบอกผ่อนคลายรัฐผ่อนคลายให้เปิดแต่เขายังไม่แจ้งเนี่ยนะครับแล้วเราก็ติดต่อเขาแล้วเขาก็ยังไม่แจ้งค่ะ ค่ะ อ่า
ก็เป็นภาระระหว่างเรากับนายจ้างไม่เป็นเหตุให้เป็นภาระที่ที่จะทำให้ลูกจ้างไม่ได้เงินไม่ใช่ครับ
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะท่านรองโฆษกชัดเจนมากเลยนะคะขอบคุณท่านรองโฆษกมากเลยนะคะ